มีข่าวสั้นสุดเศร้าไม่ใช่เรื่องเล่าเป็นเรื่องจริงฮะ ลุงตู่ต้องครับ
เพราะว่ามีคุณแม่ท่านหนึ่งคุณแม่ท่านหนึ่งไปโพสต์อยู่ใน
ทุ่มก่อนวันก่อนนะสองทุ่มวันที่สองกรกฎาคมมีคุณแม่ท่านหนึ่ง
แต่ว่าซื้อไม่ไหวนะขอผ่อนได้ไหม
ทางเพจเนี่ยก็พยายามจะช่วยหานะครับหามาหาไป
มันจะได้ใหญ่หน่อยจะได้คุยกับครูรู้เรื่องนะครับ
ไปมาเนี่ยตอนนี้ลูกชายก็ยังไม่ได้เรียนอย่างเป็นทางการ
เรียนไม่ทันด้วยก็ทางนี้ตอบตกลงไป
ครูซายตอบตกลงสักพักใหญ่
คุณแม่ของน้องอินบ็อกซ์มาอีกที
บอกครูซายไม่รบกวนแล้วค่ะเอาได้แล้วเหรอ

อย่างนี้เลยฮะลูกชายฆ่าตัวตายไปแล้ว
คุณแม่ท่านที่ว่านี้บอกว่าลูกชายฆ่าตัวตายตอนสี่ทุ่ม

คุณแม่เองยังไม่ทันบอกเลยว่าได้แท็บเล็ตแล้ว
แต่ลูกชายฆ่าตัวตายไปก่อนนะครับลูกลาโลกไปแล้ว
คุณแม่บอกน้องเนี่ยเขาก็เป็นโรคซึมเศร้า
รู้ตัวเองว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้วแม่ก็โทษตัวเองอยู่ทุกวันนี้

เรียนหนักด้วยโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ค่อยดี

พออยากจะได้แม่ก็พยายามจะหาให้แต่สุดท้ายแล้ว
แม่หามาให้ไม่ทันลูกชายฆ่าตัวตายก่อน
ครูซายบอกช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากดังนั้น
หากใครเป็นลักษณะแบบนี้ต้องช่วยดูแลกันให้ดีๆ
และที่สำคัญเนี่ยใครที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการสั่งการ

ใครที่มันจะสั่งสั่งสั่งสั่งสั่งแล้วกระบวนการในการใช้ชีวิตของทุกคน

คนสั่งต้องดูให้รอบด้านและลงไปให้การช่วยเหลือ

แล้วเป็นเหตุการณ์แบบนี้นี่คือข่าวสั้นแต่สุดเศร้าจริงฮะ
คือต้นทุนชีวิตของเรามันไม่เท่ากันจริงนะ

ก่อนหาเช้ากินค่ำเดี๋ยวนี้หาเช้ากินเช้า
บางครั้งยังไม่ถึงเช้า ด้วย พี่เอกชัยได้ยินนะคะออกมาคอเอาแล้วด้วยนะคะ ได้ยินนะฮะพี่ เอกชัยได้ยินนะฮะ
เดี๋ยวรอดูนะคุณผู้ชมว่าพี่เอกชัยพูดถึงรัฐบาลว่าไงบ้าง